การแต่งตั้งพระสังฆราชองค์ใหม่ก็กลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้งนะครับ
เมื่อสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินระบุว่า
วินิจฉัยในมติของมหาเทราสมาคมที่เสนอชื่อสมเด็จช่วง
ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชนั้นผิดขั้นตอนหรือว่าเป็นโมคะ
นี่ก็ทำให้ฝ่ายสนับสนุนสมเด็จช่วงตั้งโต๊ะแถลงท่าที
เพื่อถอดถอนผู้ตรวจการแผ่นดินในทันทีนะครับ
แล้วก็ล่าสุดรองเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ก็ได้ออกมาแถลงแล้วนะครับว่า
วินิจฉัยดังกล่าวไม่มีผลบังคับตามกฎหมาย
เป็นเพียงข้อเสนอแนะให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะครับ
ไม่มีอำนาจบังคับตามกฎหมายนะครับ
เพียงแต่บอกไปว่าในสิ่งที่ได้ตรวจสอบได้พบเนี่ยนะครับ
บอกทางหน่วยงานที่รับผิดชอบว่าสมควรที่จะต้องไปดำเนินการอะไรนะครับ
เพื่อให้ งานต่างที่เกี่ยวข้องนี้สามารถเดินไปได้นะครับ
ของทุกฝ่ายคือไม่มีการปิดกั้นนะครับ
แต่ก็ด้วยเหตุด้วยผลว่าเพราะอะไรยังไงนะครับ
ก็เรียนท่านว่า ปัญหานี้ มันมันก็ คงจะเป็นไปตามกระบวนการและขั้นตอนที่ควรจะเป็นนะครับ
นี่คือคำแถลงของนายทาวินอินจำนง รองเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินที่ออกมาระบุว่า
คำวินิจฉัยในมติของมหาเทรสมาคม หรือมส ที่เสนอชื่อสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ หรือสมเด็จช่วง
ให้ได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ เป็นการกระทำผิดขั้นตอนของกฎหมายนั้น เป็นเพียงกระบวนการทางโลกและฝ่ายศาสนา
ไม่มีผลบังคับตามกฎหมายเป็นเพียงข้อเสนอแนะให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ไปพิจารณาต่อว่าจะดำเนินการอย่างไร นายทาวินยังกล่าวด้วยว่าหากฝ่ายบริหารหรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีไม่ดำเนินการตาม ทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินสามารถส่งเรื่องไปยังรัฐสภา เพื่อให้หยิบยกขึ้นมาอภิปรายในสภาได้
และในส่วนกรณีที่มีการเรียกร้องให้เปลี่ยนตัวผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นถือเป็นสิทธิของทุกฝ่ายไม่มีการปิดกั้น
แต่ต้องอยู่ด้วยเหตุผลและยืนยันว่าในเรื่องนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ได้ฝักใฝ่หรือเอื้อประโยชน์คนกลุ่มใดทั้งสิ้น
ขณะที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ก็ได้ออกมาระบุไม่ทราบว่าเครือข่ายพิทักษ์พุทธศาสนา

ที่ก้าวล่วงมติของมหาเทรสมาคม
ในเรื่องการเสนอชื่อแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
เนื่องจากผู้ตรวจการแผ่นดินส่งหนังสือไปที่นายกรัฐมนตรีโดยตรง
และในขณะเดียวกันยังเห็นว่าตอนนี้
ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องชี้แจง
และก่อนหน้านี้ก็ได้เสนอความคิดเห็นไปแล้ว
พร้อมย้ำว่ารัฐบาลไม่มีเจตนาจะดึงเรื่องนี้
ดีกรีความขัดแย้งปะทุขึ้นทันที
เมื่อในช่วงสายวันนี้พระเมธีธรรมาจารย์
เลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย
ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงท่าทีขององค์กรเครือข่าย
ระบุว่าทางศูนย์กำลังเตรียมรวบรวมรายชื่อพระสงฆ์

เพื่อถอดถอนผู้ตรวจการแผ่นดิน
โดยจะยื่นต่อสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
หรือสนชเพราะเข้ามาก้าวกาย

เมื่อมีตำรวจทั้งนอกและในเครื่องแบบหลายสิบนาย
นิมนต์พระเมธีธรรมาจารย์และแก่นำคนอื่น

ก่อนที่จะอนุญาตให้แยกย้ายกันกลับไป
และนี่คืออีกหนึ่งบริบทของปัญหาความขัดแย้ง
ในการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ
ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในสังคมไทย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน